ส่วนเหตุการณ์นี้นะคะที่นครศรีธรรมราช
เหตุการณ์นี้ต้นต่อของเรื่องมันก็เป็นเรื่องของยาเสพติด
ในโป้ค่ะอายุยี่สิบแปดปี
ชาวบ้านเขาเรียกกันว่าเจ้าขี้ยา

คือเสพยาเสพติดเมาหลอนอลวาดเป็นประจำ
คือเรื่องนี้ต้องย้อนไปตั้งแต่เมื่อวันอาทิตย์
ผู้ชายคนนี้ในโป้หนุ่มขี้ยาคนนี้ไปอลวาด
ทำร้ายข่าวของของเพื่อนบ้านแล้วก็ไปทำร้ายร่างกาย
นางวิพาวัยหกสิบกว่าจนบาดเจ็บสาหัส
ตำรวจจับนะคะ แต่ปล่อยออกมา อ่า
พอปล่อยออกมาแล้วเกิดอะไรขึ้นวันนี้ก่อเรื่องอีก

แล้วคนที่ฆ่าก็คือสามีของคนเจ็บคือสามีของคนเจ็บเขา
ไงเขาก็ถือปืนไปแล้วก็เหมือนกับไปต่อว่าว่ามาทำเมียเขาทำไมโดนแย่งปืนไปแล้วโดนยิงใส่เลยนะคะ นี่ค่ะตำรวจสภ.โอ้โห สิชล
ชุดสืบสวนแพทย์เวรโรงพยาบาลศิชน
เจ้าหน้าที่กู้ภัยมูลนิธิสยามรวมใจสิชน
ไปตรวจสอบค่ะผู้เสียชีวิตคือนายวิโรธ

ใส่เสื้อยืดคอกลมสีเขียวแล้วก็มีแจ็คเก็ตสีเทาใส่ทับไปอีกชั้นหนึ่ง
ถูกยิงด้วยปืนพกสั้นนะคะกระสุนเข้าไทยทอยหนึ่งนัด
ใต้ตาขวาหนึ่งนัดกระสุนฝังในก็คือนอนเสียชีวิตอยู่ในจุดเกิดเหตุ
เหตุการณ์เกิดขึ้นสิบโมงสี่สิบนาทีค่ะ
อำเภอศรีชนนครศรีธรรมราชซึ่งเป็นบ้านของผู้ก่อเหตุค่ะ
ชาวบ้านตำรวจช่วยกันจับผู้ก่อเหตุเอาไว้ได้
อย่างที่บอกคุณผู้ชมล่ะค่ะชาวบ้านเขาเรียกกันว่า
ยี่สิบแปด จับได้พร้อมปืนนะคะ ปืนจุดสามแปดกระบอก
แล้วก็มีกระสุนอยู่ในรังเพลิงหกนัด
ปืนกระบอกนี้จริงแล้วเป็นปืนของผู้ตาย
ตอนที่จับในโป้เนี่ยนะในโป้ยังพูดไม่รู้
พูดไม่รู้เรื่อง ตำรวจเลยพาไปโรงพักก่อนเลยไปสงบสติอารมณ์และสอบปากคำไปที่สภ.ครับ สิชลไปถึงก็ยังสอบปาก
คำไม่ได้นะเพราะว่ายังเมาไม่รู้เรื่องนะคะแต่ว่าจากการตรวจสอบเนี่ยข้อมูลเบื้องต้นมันเป็นแบบนี้ค่ะ
คือคุณลุงวิโรธผู้ตายเขาก็มีอาชีพทำประมงเป็นคุณลุงที่นิสัยดี
ชาวบ้านรักบ้านพักอยู่ในซอยใกล้ใกล้กับบ้านของผู้ก่อเหตุนั่นแหละ
ทีนี้ค่ะในโป้ผู้ต้องหาเขาอยู่กับแม่อยู่กันสองคนแม่ลูก
และแม่ก็ให้ข้อมูลว่าในโป้หลอนยาเสพติดเป็นประจำเลย
ชอบอลวาดทำลายข้าวของของชาวบ้านในซอยเป็นประจำ
ชาวบ้านเขาเอือมระอาครับย้อนไปเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาในโป้คลุมคลั่ง
หลอนยาเสพติดเดินเที่ยวเตะถังขยะในซอยอะ
เตะไปเรื่อยเนี่ยเตะล้มทีละถังสองถัง
จนไปถึงหน้าบ้านของลุงวิโรธผู้ตายค่ะ
ชื่อว่านางวิพาอายุหกสิบหกนั่งอยู่หน้าบ้านพอดี
โป้นอกจากจะเตะถังขยะแล้วเตะนางวิพาด้วย
ดูสิคะไปเตะไปต่อยจนนางวิพาอายุตั้งหกสิบหก
ล้มบาดเจ็บสาหัสหูฉีกหัวแตกเย็บตั้งหลายเข็ม
ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลศรีชนคือเมื่อวันอาทิตย์เนี่ยนะคุณผู้ชม
ถ้าไม่มีคนไปช่วยนางวิพานะเจ็บหนักกว่านี้อีกยังดีนะ
ชาวบ้านแถวนั้นไปเห็นแล้วก็ช่วยนำส่งโรงพยาบาล เมื่อวันอาทิตย์ ครับ
ตำรวจจับในโป้ไปรอบหนึ่งนะคะ นำตัวไปสภ.อ่า สิชน
แต่ไม่รู้เนื่องด้วยสาเหตุอะไรตำรวจปล่อยออกมาค่ะ อืม
ปล่อยออกมาชาวบ้านก็งงเหมือนกันก็คัดค้านเหมือนกัน
ปล่อยทำไมอะปล่อยออกมาทำไมอะชาวบ้านเขาก็หวาดภาวะกับพฤติกรรมของในโป้
ครับ แล้วยังไงล่ะคะสายวันนี้ก็ก่อเรื่องอีกอะ
ออกมาวันอาทิตย์ วันนี้วันอังคาร เออ ใช่ ก่อเรื่องอีก
ช่วงสายสายวันนี้ค่ะในโป้นั่งกินข้าวอยู่หน้าบ้าน
ลุงวิโรธสามีของนางวิพาคนเจ็บ
คือเขาโมโหไงที่ในโป้ไปทำร้ายเมียเขา
แต่มันมีจังหวะที่ทะเลาะกันตะลุมบอลกอดรัดฟัดเหวี่ยงกัน
แต่คุณลุงแกก็สู้แรงในโป้ไม่ไหวอะ
ในโป้ยี่สิบกว่าเองคุณลุงต้องหกสิบกว่าแล้ว
กระสุนเข้าไทยทอยไปหนึ่งนัดแล้วก็ยิงซ้ำเข้าตาขวา
คือชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์แล้วก็ได้ยินเสียงปืนบอกว่าเหมือนกับยิงหลายนัดมาก
แต่มันพลาดกระสุนมันเข้าคุณลุงวิโรธไปสองนัด
แต่จริงคือตั้งใจยิงหลายนัด
ยิงเยอะกว่านี้ ใช่แต่กระสุนเข้าแค่สอง

วันนี้นะคะเราส่งคุณระวีการแก้ววิจิตทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะคะ
ช่วงที่ตำรวจควบคุมตัวในโป้ไปที่สพศิชนเพื่อสงบสติอารมณ์
ระหว่างทำบันทึกการจับกลุ่มตัวแม่ของในโป้มา ร้องไห้
แล้วก็ซุดไปกองกับพื้น แม่บอกว่าแม่รีบวิ่งมาดูแล้ว

แต่จังหวะที่มันเกิดเรื่องเนี่ยแม่ห้ามไม่ทันจริงๆเนี่ยแม่นั่งร้องไห้อยู่แบบนี้ค่ะ
ได้ได้แรงกับน้องแล้วไหมคะได้แรงกับลูกแล้วบ้างไหม เนี่ยแม่บอกว่าห้ามไม่ทัน ห้ามลูกไม่ทัน อืม
อุดมนะคะแม่ของผู้ต้องหาอายุห้าสิบเอ็ดค่ะ
แม่ก็ถูกเชิญตัวมาสอบปากคำเพิ่มที่สพศรีชน
แม่ก็ร้องไห้ออกมาต่อหน้าตำรวจเลยเมื่อสักครู่นี้
ผู้กำกับสภ.ศรีชนเลยนะคะ
แม่บอกว่าแม่เสียใจที่ลูกชายไปยิงเพื่อนบ้านตาย

แม่ก็ยอมรับนะว่าลูกชายแม่ผิดจริงไปยิงเขาตาย
คือตอนเกิดเหตุแม่ทำงานอยู่ที่แพร่ปลา
ได้ยินเสียงปืนแม่ก็รีบวิ่งมาดูพยายามจะห้ามลูก

ในโป้ก็ถูกตำรวจควบคุมตัวมาที่โรงพักนะคะ

ช่วงที่สาเหตุที่ลงมือยิงลุงวิโรธ
โป้บอกว่าก็มันมีปัญหากับลูกเลี้ยงของลุงวิโรธด้วย
เขามาดูถูกอ้างไปเรื่องนู้น
ส่วนที่แย่งปืนมาจากลุงวิโรธ คือป้องกันตัว

แต่ลุงวิโรธคือเขาเหมือนกับตั้งใจจะถือปืน
ค่ไปไปขู่อะไปต่อว่าที่ในโป้ไปทำร้ายเมียแกจนบาดเจ็บสาหัสอะ
แต่ในโป้บอกว่าก็แย่งปืนลุงแกมามาป้องกันตัว
แล้วก็คือในโป้อ้างว่า
ลุงวิโรธเหมือนตั้งใจจะไปยิงเขาจริงนะ

เหมือนตั้งใจจะยิงเขาก็เลยแย่งปืนมาแล้วยิงใส่ลุงซะเลย
แม่ของในโป้บอกว่าลูกชายเสพยาเสพติดจริง
แล้วลูกชายก็มีประวัติรักษาอาการหลอนยาเสพติดมาหลายปี
แม่ยอมรับว่าในโป้ลูกชายคลุ้มคลั่งบ่อย

เหรอ แม่ก็โดนทำร้าย แต่แม่
ไม่มีกำลังจะส่งลูกไปบำบัดรักษาแม่บอกแบบนี้ค่ะคุณภาคภูมิคุณผู้ชม
แล้วดูสิแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นกับชาวบ้านกับคนที่บ้านใกล้เดินเคียงคนในพื้นที่
คนนึงเจ็บหนักคนนึงตายแบบนี้ค่ะ
แม่บอกว่าแม่ก็อยากไปแสดงความเสียใจ
อยากจะไปขอโทษทางครอบครัวของผู้เสียชีวิต
คือถ้าฟังจากแม่ของในโป้เนี่ย
ถือว่าตรงนี้สำคัญนะฮะ อืม
ถ้าเป็นอย่างที่แม่ของในโป้เขาบอกจริงก็คือว่า

ก่อเรื่องก่อราวทำร้ายแม่ก็ทำร้าย
แต่แม่ไม่มีกำลังจะส่งลูกไปบำบัดยาเสพติด
คือนั่นหมายความว่ามันอาจจะเคยเหมือนข่าวที่เราเคยได้ยินใช่ไหม

ต้องเสียเงินเดือนละเท่าไหร่ปีละเท่าไหร่อะไรยังไง
ตรงนี้เนี่ยหรือว่าหน่วยงานทางภาครัฐหรือว่าราชการเขามีจุดบำบัดยาเสพติด

ใช่ตรงนี้สำคัญค่ะและอีกประเด็นนึงก็คือ
คุณผู้ชมก็สงสัยมากเลยว่าแล้วทำไมปล่อยตัวไป
ตั้งแต่เมื่อวันอาทิตย์ที่ไปก่อเหตุทำร้ายร่างกายเพื่อนบ้านจนบาดเจ็บสาหัส
แล้วพอปล่อยมาแล้วมาก่อเหตุแบบนี้
ทั้งที่ก็ทำร้ายร่างกายคนจนบาดเจ็บสาหัสไปแล้ว
แล้วก็มีอาการเมาหลอนยาเสพติดตั้งแต่เมื่อวันอาทิตย์แล้ว
แล้วปล่อยกลับมาก็ปล่อยกลับไปอยู่บ้านเฉย
แล้วก็มาก่อเรื่องจนฆ่าคนตายสายวันนี้
คือถ้าอ้างว่าเขาจะเอาปืนมายิงผมก่อน
คือแย่งปืนมาได้เนี่ยการป้องกันตัวมันต้องสมควรแก่เหตุ

ใช่ค่ะเพื่อนบ้านบอกได้ยินเสียงปืนแบบหลายนัด
ประมาณสักหกนัดได้นะเพื่อนบ้านบอกแบบนี้นะ

คือคือยาบ้าตอนนี้มันเกลื่อนเมืองนะ
เม็ดนึงเนี่ยไม่กี่สิบบาทก็ซื้อมาเสพได้แล้วเนี่ย
แต่เรื่องของศูนย์บำบัดปราบปรามยาเสพติดมันก็ส่วนหนึ่ง

แต่การบำบัดถ้าเกิดอย่างที่แม่ของผู้ต้องหาบอก
โอ้โหไม่มีกำลังจะส่งลูกไปบำบัดยาเสพติด

ก็ควรจะต้องมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง

ที่รองรับดูแลแล้วก็ต้องทำความเข้าใจกับชาวบ้านด้วย
เพราะว่าเรื่องนี้มันเป็นปัญหาสังคมจริง
คุณยายของในโป้ค่ะคุณยายของผู้ก่อเหตุ

คุณยายบอกว่ายายก็เห็นนะว่าลุงวิโรธถือปืนมาหน้าบ้านจริงจริง อืม
โป้หลานยายเนี่ยนั่งกินข้าวอยู่
พอเห็นอีกฝ่ายถือปืนมาก็เลยทะเลาะชกต่อยกัน
ตอนเกิดเหตุยายก็นั่งอยู่ในบ้านคุณยายบอกแบบนี้นะคะ
ทีมข่าวของเราเนี่ยค่ะก็ไปตรวจสอบที่จุดเกิดเหตุเพิ่มเติม
บ้านของในโป้กับบ้านของผู้เสียชีวิต
ก็คืออยู่ในซอยหมู่บ้านเดียวกันนะคะ
บ้านของในโป้ผู้ต้องหาห่างจากบ้านของลุงวิโรธผู้เสียชีวิต
แค่สิบเมตร อืมบ้านใกล้กันมาก สิบเมตรเองเหรอ
เจ้าหน้าที่มูลนิธิหน่วยกู้ภัยสยามนำร่างของผู้เสียชีวิตกลับมาที่บ้านนะคะ
หลังจากชนะสูตรเรียบร้อยที่โรงพยาบาลศรีชน
แล้วก็ให้ญาติประกอบพิธีทางศาสนา
ญาติและชาวบ้านก็มาร่วมงานมาแสดงความเสียใจ
คือทุกคนที่อยู่ในพื้นที่เขาบอกว่า
นี่ดูสิคนดีแบบนี้ต้องมาเสียชีวิต
ฝีมือของในโป้บุคคลอันตรายในหมู่บ้าน
ชาวบ้านบอกแบบนี้เลยค่ะคุณผู้ชม
ทีนี้ค่ะภรรยาของผู้เสียชีวิตที่บาดเจ็บไปตั้งแต่เมื่อวันอาทิตย์
นางวิพา นางวิพาบอกว่าเนี่ยเธอบาดเจ็บเพราะว่าในโป้ทำร้าย
ส่วนตัวคิดว่ามันเป็นเรื่องที่มีปัญหากับลูกเลี้ยงของเธอด้วยนะ
เพราะเธอสังเกตเห็นว่าหลังจากทะเลาะกัน
พอในโป้เห็นใครที่เป็นคนในบ้าน หาเรื่องไปหมดเลย
นางวิพาบอกว่าเนี่ยเธอก็ต้องมาเจ็บตัว
สามีเธอก็ต้องมาถูกยิงตาย
ที่ผ่านมาแม่แท้ของในโป้ก็ยังโดนในโป้ทำร้ายร่างกาย
แม่แท้ๆยังไม่เว้นเลย น่าจะมีเรื่องกับลูกเลยนะเขาฆ่าไปทำร้ายลูกลากคอลูกออกมาทางข้างหลังอะ เออไม่แต่เขาเคลียร์แล้วก็
นางวิพาบอกว่าเมื่อวานนี้ครอบครัวยังมีความสุขกันอยู่เลย
สามีเพิ่งถูกลอตเตอรี่นะคะได้เงินมาเป็นหมื่น
เมื่อวานออกรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาลยังดีใจ
ได้เงินเป็นหมื่นยังเอาเงินไปแจกจ่ายให้กับญาติญาติอยู่เลย
แล้วก็บอกว่าอยากให้ทุกคนมีโชคมีลาบไปด้วยกัน
ไม่อยากจะคิดชั่วข้ามคืนสูญเสียสามีไปแบบไม่มีวันกลับแบบนี้
นางวิพาบอกว่ายืนยันจะเอาเรื่องผู้ก่อเหตุให้ถึงที่สุดนะคะ
ส่วนลูกเลี้ยงของคุณลุงที่เสียชีวิตนะคะ
ในโป้อ้างว่าเป็นประเด็นปัญหากับลูกเลี้ยงด้วยอะนะ
คนนี้นะคะนายวิทยาอายุสามสิบสองบอกว่าก่อนหน้าที่ในโป้จะมาก่อเหตุ
ยิงนายวิโรธลุงวิโรธอะนะ เมื่อเดือนตุลาคม
เคยบุกเข้ามาทำร้ายร่างกายเขาถึงในบ้านเขาไม่ทันตั้งตัวเลย
ไม่เคยมีปัญหาทะเลาะกันมาก่อนอย่ามาอ้าง
อย่ามาอ้างว่าทะเลาะกับลูกเลี้ยงเขามาก่อนก็เลยไปมีเรื่องมันไม่ใช่เลย
นายวิทยาลูกเลี้ยงบอกเปล่าผมไม่เคยไปทะเลาะกับเขา
เขาว่าแหละบุกมาทำร้ายผมถึงในบ้านไม่มีปี่ไม่มีขลุย
เมื่อวันอาทิตย์แม่ผมก็เพิ่งโดนทำร้ายวันนี้พ่อผมมาโดนยิงเสียใจมาก
แล้วทำไมไม่มีใครจัดการในโป้ตั้งแต่ต้น
ถ้าจัดการดำเนินการไปตั้งแต่ต้นมันคงไม่เกิดเรื่องร้ายแบบนี้
ส่วนตัวผมผมไม่ห่วงชีวิตผมแต่ว่าเขายังไม่วางมือ
เขายังอารวาสต่อเนื่อง
แล้วก็คนอื่นไม่ไม่เฉพาะพ่อเลี้ยงที่ตายไปแล้วตอนนี้
คนอื่นก็บาดเจ็บไปด้วย
แล้วก็ ลุงคนที่ เขาทำร้าย มันอัดซ้ำจนเลือดออกหู
ไม่ทราบว่าที่เขานอนโรงพยาบาลตอนนี้ไม่ทราบว่าฟื้นแล้วยังครับ
คุณผู้ชมค่ะทีมข่าวของเราได้คุยกับชาวบ้านในพื้นที่
เชื่อไหมคะว่าชาวบ้านให้ข้อมูลตรงกันหมด
ว่าในโป้ทำร้ายร่างกายเพื่อนบ้านบ่อยมาก

โดนกันเกือบทุกคน แล้วปัญหาคือครับ
ตำรวจก็ปล่อยตัวออกมาทุกครั้งเลยอะค่ะ
นางเล็กค่ะชาวบ้านที่อยู่ใกล้ใกล้ บอกว่า
ตอนที่ภรรยาของคุณลุงผู้เสียชีวิตถูกทำร้าย
เนี่ยนะเมื่อวันอาทิตย์นะคะชาวบ้านไปห้าม
ชาวบ้านก็ถูกในโป้ทุบตีจนเข้าโรงพยาบาลไปเหมือนกัน
คนที่ไปห้ามก็โดนด้วย
นายสุธินอายุเจ็ดสิบสองเป็นพี่ชายของผู้เสียชีวิต
เล่าให้ฟังว่าตอนได้ยินเสียงปืนนัดแรกก็เดินออกมาดูตั้งใจจะไปช่วยน้องชาย
พอไปเห็นอ้าวในโป้ผู้ก่อเหตุถือปืน
เล็งที่จะยิงซ้ำแล้วก็ยิงซ้ำใส่ศีรษะน้องชายแบบตั้งใจเอาให้ตายอะ
ไหนบอกว่าป้องกันตัวไงถ้าป้องกันตัวมันยิงขนาดนี้เลยเหรอ
คือเล็งไปที่หัวลุงแกเลยอะแล้วในโป้เล็งปืนไปที่คุณตาสุธินด้วยนะ
เล็งไปด้วยนะจนต้องหนีอะค่ะ
ปั่นจักรยานมาถึงหน้าบ้านพี่ใช่ไหมคะ
ผู้ก่อเหตุก็เลย ต่อยค่ะต่อยต่อยสลบเลยค่ะสลบเสร็จสลบเสร็จตามไปกระทืบอะค่ะที่หูตอนนี้ยังนอนอยู่โรงพยาบาลอยู่เลยค่ะ
ผมมามาแล้วซึ่งออกมาซึ่งก็เขายิงไง สี่สี่นัดร้อนป้องป้องป้องยิงวัวอย่างนั้นพี่ ซึ่งซึ่งซึ่งผมไปยืนเลย เอาเอาปืนเล็งยิงผมแล้วผมเล่นนั่น ทำ ครับ เบื้องต้นนะคะตำรวจแจ้งข้อหาในโป้สามข้อหาความผิดฐานฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
มีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
พาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต
ส่วนปืนอย่างที่บอกว่าเป็นของผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะ

ก็เดี๋ยวจะต้องมีการฝากขังต่อสาร
ยังไม่ได้มีการทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะคะ
ก็หวั่นว่าจะมีเหตุการณ์รุมประชาธรรมเกิดขึ้น
แต่ก็ต้องฝากตำรวจเพิ่มเติมนิดนึงนะคะ
แล้วคดีที่ในโป้ทำร้ายร่างกายนางวิพาล่ะคะ

ก็ต้องเพิ่มข้อหา
เกี่ยวกับเรื่องของการทำร้ายร่างกายอีกกรณีหนึ่งด้วย
สำหรับนางวิพานะคะ คดีนั้นอาจจะแจ้งข้อหาไปแล้ว
ส่วนคดีวันนี้ก็แจ้งข้อหาเรื่องฆ่าคนตายเรื่องอาวุธปืน
คดีของชาวบ้านคนอื่นอื่นเนี่ยยังไงเอามารวมให้หมดเลยก็แล้วกัน ค่ะ
เพราะชาวบ้านเขาบอกเขาก็กังวลใจเหลือเกิน ใช่ค่ะ
กลัวคดีจะไม่หนักโทษจะไม่หนักเดี๋ยวจะออกมาอีกออกมาเร็ว
แล้วอยากจะให้ตำรวจตอบคำถามสังคมนิดนึงอะค่ะที่ชาวบ้านในพื้นที่เขาก็สงสัยนะคะ
ก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับตำรวจนะอยากฟังข้อมูลจากฝั่งตำรวจเหมือนกัน
ว่าทำไมจับแล้วปล่อยออกมาจับแล้วปล่อยออกมาทั้งที่ก็ทำร้ายร่างกายจริง
มีคนเจ็บจริง โดยเฉพาะล่าสุดเมื่อวันอาทิตย์ใช่ไหม ใช่ค่ะ
ชาวบ้านคนอื่นก็บอกเหมือนกันว่าก็ทำร้ายฉันอะ
ตำรวจจับแล้วก็ปล่อยออกมาเหมือนกันอย่างเงี้ยค่ะ แล้วมันก็วนมาอยู่ในหมู่บ้านนั่นแหละ
ใช่ค่ะแต่คราวนี้คงจะไม่น่าจะได้ออกเร็วแล้วล่ะ
เพราะครั้งนี้ถึงขั้นยิงคนตายนะฮะ